คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
แต่ว่ามีความคืบหน้าเรื่องของอาวุธที่ใช้
กรณีที่ศพของน้องก้าวอายุหกปีเก้าเดือนนะคะ

แล้วทางครอบครัวบอกว่าต้องเก็บศพเอาไว้ก่อนปีหนึ่ง
แล้วค่อยชาปนกิจแต่ปรากฏว่าทางวัดแจ้งว่า
โอ้โหถูกทุบปูนออกไปแล้วก็คนร้ายมาเจาะเอาที่หน้าผากของศพน้องอะ
คาดว่าเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังเนี่ยเอาไปทำปั้นเน่ง
แต่มันลักษณะของชิ้นส่วนของตรงกระโหลกตรงหน้าผากของศพของน้องที่หายไปเนี่ย

เจ้าหน้าที่บอกว่าคนร้ายเนี่ยนะคงไม่ได้ใช้สิวใช้อะไรแบบตอกตอกตอกตอกอะ
ซึ่งถ้าเราดูจากในหนังในละครมันต้องเป็นแบบนั้น
ใช่แต่นี่คือกลมเลยแล้วก็รอยขอบเนี่ยค่ะสม่ำเสมอด้วย
ตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะใช้สว่านไฟฟ้า แล้วก็ใช้หัวเจาะแบบโฮซอคืออันเนี้ยมันใช้สำหรับเจาะลูกบิดประตูไม้เจาะโลหะอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
เครื่องมือช่าง เวลาที่เขาจะใส่พวกตัวลูกบิดอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะมันได้ส่วนอะ ใช่
มันไม่ไม่พังเสียหาย รู้แค่อาวุธแต่ยังไม่รู้ตัวคนร้าย ครับ
กรณีศพของเด็กชาย สุกลวัฒน์อยู่ศรีเจริญหรือน้องก้าวนะคะ
อายุหกปีเก้าเดือนที่คนร้ายแอบไปเจาะกระโหลกหน้าผากไปที่เมนวัดส่งเสริมธรรม
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีล่าสุดพันตำรวจเอกวิทย์มุทธศิลป์
ผู้กำกับสพจังหวัดอุดรธานีบอกว่ากำลังจับตาดูสำนักหมอผี
ที่รับทำเสน่ห์ทำคุณสัยเพื่อการค้าในอุดรธานี
เบื้องต้นจากการตรวจสอบมียี่สิบกว่าสำนักนะอ๋อเหรอฮะ
ที่อุดรธานีอะ ว่าแล้วมันจะเยอะขนาดนี้
ตอนนี้กำลังหาข้อมูลเชิงลึกนะคะว่าสำนักหมอผีไหน
ที่มีการต้มเขี้ยวหัวกระโหลกสมองหนังศีรษะเส้นผม
นอกจากสำนักหมอผีแล้วต้องหาเบาะแสจากพระสงฆ์
พระสงฆ์ที่ทำของขลังก็มีไม่น้อย

คนร้ายไม่ได้ใช้สิวเป็นอาวุธในการต่อกระโหลกนะคะ
เพราะว่าจากรอยเนี่ยวงกลมขอบสม่ำเสมอ
ว่าคนร้ายใช้อาวุธที่ทันสมัยก็คือสว่านไฟฟ้า

ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิเมตร
หัวเจาะนี้มีลักษณะทรงกลมค่ะ
ใช้สำหรับเจาะลูกบิดประตูไม้โลหะ
ลักษณะหัวเจาะนี้นะคะคือพอเจาะเสร็จแล้วเนี่ย
เหมือนกับสิ่งที่เจาะจะติดขึ้นมาเป็นแผ่นเลยค่ะ

ก็เลยสอดคล้องกับแผ่นกระโหลกที่หายไป
พันธุ์ตำรวจโทวิบูลนนทแสงสารวัตรสืบสวนสพจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ตำรวจไปค้นกุฏิพระด้วยนะคะ

แล้วไปเจอกระปุกของเหลวคล้ายกับขี้พึ่ง
อยู่ในกุฏิพระสารวุฒิอัคธรรมโม
เจ้าหน้าที่บอกว่าส่งกระปุกนี้ไปตรวจดีเอนเอค่ะ
ว่ามีชิ้นส่วนมนุษย์ผสมอยู่ในกระปุกหรือเปล่า

พระสารวุฒิก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเช่นเดียวกันนะคะ
คุณยายของน้องก้าวค่ะคุณยายอุไรรัฐสุวรรณหงษ์บอกว่า
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะนำปั้นเน่งไปขาย
หรือไม่ก็ทำลายทิ้งไปแล้วแต่สิ่งที่กังวลมากก็คือ
น้องก้าวจะถูกสะกดวิญญาณเอาไว้หรือเปล่า

คุณยายบอกยินดีให้ตำรวจเปิดเบ้าศพหลานนะคะ
เพื่อตรวจหาหลักฐานใหม่เพิ่มเติมได้นะคะ
จะให้จับคนร้ายได้ ก็สงสารน้องเนาะ ถ้ามันมีหลักฐาน

คันเฮาเปิดเบ้าได้เนี่ย แล้วจะได้โตคนไล่แบบมัดให้แน่นอย่าให้หลุดจังซี่นะ ยินดี จะเปิดอีกห้าครั้งสิบครั้งก็จะเปิดยินดี ยินดีเลย
ด้านพระครูพิพัฒน์วิทยาคมหรือหลวงพ่อเจริญ
ฐานยุตโตเจ้าอาวาสวัดโนนสว่าง
ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะคะ
ดังเรื่องปราบผีปอบแก้คุณสัยแก้มนต์ดำ
อาจารย์ก็มาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้
คือจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีทั้งพระมีทั้งคนธรรมดา
ตั้งตัวเป็นคนรู้เรื่องคุณสัยมนต์ดำกันเยอะ
ชอบอวดอุตริอ้างว่ารู้เก่งชำนาญเรื่องนี้
จริงแล้วไม่เคยไปร่ำเรียนไม่เคยศึกษา
บางคนอ่านหนังสือมาก็ลองผิดลองถูกไปหาชิ้นส่วนศพผีตายโหงเอามาปลูกเสกทำเสน่ห์บ้าง
ต้มเขี้ยวทำเป็นน้ำมันพรายบ้างเอากระโหลกไปบดเป็นผงผสมทำพระเครื่องบ้าง
ก็จะอ้างว่าใครที่ได้ครอบครองจะมีโชคมีลาบมีเสน่ห์ค้าขายขึ้น
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาขายกันเป็นหมื่นนะคะ ราคาขายเนี่ยสี่หมื่นห้าหมื่นนะคะ ใครที่ครอบครองนำเข้าบ้านผีตายโหงก็จะไปรังควานครอบครัวทำให้ไม่มีความสุขค่ะพระ ครับ
บอกว่าไม่ได้เป็นสิ่งดีอะไรนะคะเป็นสิ่งไม่ดีด้วยนะคะ
พระท่านก็เลยแนะนำญาติของน้องก้าวบอกว่าไม่ต้องกังวลใจ
เรื่องของการสะกดวิญญาณแนะนำว่าให้ญาติไปทำบุญกรวดน้ำ
บอกกล่าวพระแม่ธรณีในป่าช้าหรือว่าเจ้าที่อะไรก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เรื่องนี้ก็จะคลี่คลายได้ไม่ต้องกังวลก็เหมือนกับให้กำลังใจครอบครัวของน้องก้าวด้วย ครับ